พูดถึงเรื่องสุขภาพนะคุณผู้ชมค่ะดาราอาวุโสรุ่นใหญ่
อย่างอามีพิสมัยเนี่ยก็ป่วยเหมือนกันป่วยถึงขั้นไหนรู้ไหม
ถือไม้เท้ามาเจอเลยอะคุณผู้ชมค่ะ นี่ไง
พี่แจ๊กกะรีนเนี่ยมีโอกาสได้เจออามีในกองละครเรื่องมณีพิษวาสคุณผู้ชม
ก็เลยต้องอัปเดตเรื่องสุขภาพกันนิดนึงนะ
ปีนี้ไม่น่าเชื่ออามีพิสมัยอายุแปดสิบสองแล้ว
แต่ยังสวยสมวัยไร้ศัลยกรรมนะคะ
เพราะว่ามีเนี่ยกลัวว่าน่าจะเพี้ยนไม่เหมือนเดิม
ซึ่งหลังจากโควิดซาไปก็กลับมารับงานละครอีกหนึ่งเรื่องทางวิกอโศก
เวลามากองเนี่ยบางทีเห็นไหมก็ต้องมีคนช่วยพยุงบ้าง
หรือมีไม้ทงไม้เท้าบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
ช่วงว่างก็จับกลุ่มเพื่อนสวสูงวัยมีสังสรรค์กันบ้าง
ยกทีมไปออกรายการล่าสุดนะคะเพิ่งจะไปเซอร์ไพรส์ในรายการตีท้ายครัวมาจ้า
แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะดูคลิปนี้ที่พี่ปูปริศนาเอาลงไว้
ตอนที่อามีเนี่ยกับศิลปินแห่งชาติพ่ออีทสุประวัติวัย
แปดสิบสี่ปีร้องเล่นเต้นรำคุยกันเอิ๊กอาร์กอย่างมีความสุขนะคะ
บอกว่านี่แหละคือเคล็ดลับความแข็งแรงทั้งกายและใจของวัยสูงวัย
ส่วนแพลนไปเที่ยวเมืองนอกกับพี่ไก่วรายุทธ์เนี่ยขอพับแพลนเอาไว้ก่อน
เพราะว่ากลัวว่าจะไปล้มแล้วเดี๋ยวจะเป็นภาระให้กับคนอื่น
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นห่วงเรื่องน้ำจะท่วมบ้านด้วย
แล้วก็ยังฝากถึงแฟนบันเทิงไทยรัฐทุกคนนะคะว่า